แต่คุณผู้ชมฮะมาดูกรณีนี้กันก่อนนะฮะ
หลังจากที่คุณเอมมี่แม็กซิมออกมาโพสต์
บอกว่าน้องชายถูกกาดสถานบันเทิงหรือร้านอาหารแห่งหนึ่ง
เป็นร้านดังย่านลาดพร้าววังหิน
รุมทำร้ายร่างกายจนเจ็บหนัก
คุณผู้ชมนอนเข้าโรงพยาบาล
ล่าสุดมีการเปิดคลิปวงจรปิดออกมาแล้วนะฮะ
เห็นในส่วนของน้องชายคุณเอมมี่
แล้วก็เห็นในส่วนของพี่ชาย
แล้วก็ในส่วนของอะไรนะน้าชายอีกคนนึง
เอาปืนไปตบกาดจนล้มกองกับพื้น

กล้องวงจรปิดจะเห็นตั้งแต่มีรถเก๋งของนายทอส

แล้วก็มีนายกันนายกันเป็นใคร

ก่อนจะลงไปเปิดกระโปรงท้ายรถ
หยิบปืนแล้วเดินเข้าไปในร้าน

จะเห็นว่านายทอสถือปืนเข้ามา
ตบศีรษะกาดคนแรก
แล้วก็เดินมาหากาดคนที่สองนะฮะ

ปรากฏเอาปืนตบเข้าที่ศีรษะกาดคนที่สอง
จนกาดคนที่สองล้มกองไปกับพื้น
คุณผู้ชมนี่เราเขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ

อาจจะไม่เห็นครึ่งตัวชัดเจน

อันนี้คนที่สองนะที่ถูกตบ

คุณผู้ชมฮะมันเป็นวงจรปิดที่เปิดเผยออกมาใหม่

ว่ามีการใช้ปืนมาตบกาดจริงนะครับ
หลังจากนั้นกาดเข้ามาเตะนายทอส

แล้วก็บางสื่อก็บอกว่าเป็นลุงของทั้งคู่

ถูกกาดรุมทำร้ายจนลงไปกองกับพื้นบาดเจ็บ
นี่ฮะทางร้านเลยบอกนี่แหละ
มีฮะมีคลิปนี้เป็นหลักฐาน

ว่าทางนายทอสน้องชายเอมมี่
นายกันแล้วก็ลุงหรือน้าของนายทอสกับนายกันเนี่ย
เป็นคนเริ่มใช้ปืนในการไปตบกาดก่อน

ส่วนอีกคลิปคาดว่าเป็นช่วงหลังเกิดเหตุชุลมุนที่นายทอสถูกกระทืบแล้วนะครับ
คนถ่ายคลิปเนี่ยมีเสียงผู้หญิงนะเป็นเสียงผู้หญิงเนี่ย
เข้าไปถามกับกาดของร้านว่าทำไมถึงต้องกระทืบแรงขนาดนี้

เขาเอาปืนมาเขาเอาปืนมาตบแบบนี้ไงก็เลยต้องป้องกันตัวคุณผู้ชม
ดูคลิปนี้หน่อยจริงคลิปนี้เผยแพร่ไปก่อนหน้านั้นแล้วนะ
ไม่แล้วทำขนาดนี้มันเกินไปไหมอะ มันเกินไปไหม
มาเขาทำร้ายกา ดูหัวดิดิ ดูหัวดิ ดูหัวเนี่ยปืน แล้วพี่ทำขนาดนี้อะนะพี่
ไม่ แล้วที่แล้วนี่พี่ลุมเลยเหรอพี่ พยายามฆ่านะ
พยายามฆ่านะ

มือเปล่า แต่พี่ทำเขาแบบนี้เหรอ มันใช่เหรอ ปืนกับคนมือเปล่านะ
ปืนกับคนมือเปล่าไม่มีใครเกินไปหรอก
ครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์มันสัมพันธ์กันนะนะครับ
เมื่อวานนี้ที่นำเสนอข่าวมักจะมีแต่คลิปนี้นะ
ไปทำร้ายนายทอสทำไมถึงไปทำร้ายนายกัน
หรือว่าลุงแล้วก็น้ากับนายทอสในกันด้วยนะฮะ
แล้วก็กาดก็เถียงบอกเขามีปืนเขามีปืน

คลิปที่ว่านายทอสนายกันมีปืนแล้วเอาก็มาตบกาดก่อนนะครับ
ส่วนนายทอสเองนะฮะก่อนหน้านั้นก็โพสต์ภาพการรักษาตัว

ใส่สายออกซิเจนสายน้ำเกลือใบหน้าเนี่ย
มีบาดแผลฟกช้ำเต็มไปหมดเลยนะครับ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ

ว่าทางนายทอสเองนายกันแล้วก็ลุงของนายทอสกับนายกัน
ก็บาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
คุณผู้ชมฮะนายกันออกมาเปิดเผยบอกว่า
ในวันเกิดเหตุจริงนายกันกับแฟนสาวตั้งใจไปสังสรรค์ในร้าน
แต่ร้านเขาแบนคุณ

ให้เข้าได้นะแต่ไม่ให้รับออเดอร์
คุณผู้ชมฮะหลังจากนั้น
นายกันก็เลยหงุดหงิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น
พอนายทอสซึ่งเป็นพี่ชายรู้เรื่อง

นายทอสก็บุกมาที่ร้านแล้วก็มีเหตุการณ์ที่ไปแตะไหล่กาดใช่ไหม
ตบไหล่จนกระทั่งมีเรื่องกันก่อนหน้านี้
ก่อนที่จะกลับมาครั้งที่สองรอบที่สองก็คือ
มีนายทอสกลับมาใหม่นายกันกลับมาใหม่

แล้วก็ทีนี้เป็นอาวุธปืนมานะครับ
ส่วนด้านเอมมี่แม็กซิมก็โพสต์ข้อความ
ระบุขอความเป็นธรรมขอให้กฎหมายไทยศักดิ์สิทธิ์
ช่วยน้องแล้วก็ให้ความยุติธรรมด้วย

ติดตามความคืบหน้าคดีที่สนโชคชัยนะครับ
เรื่องต้นทางกาดของผับดังที่เกิดเหตุ
ก็จะเดินทางมาเข้าพบพนักงานสอบสวน
ในวันพรุ่งนี้สิบแปดกุมภาพันธ์

ไม่ว่าจะเป็นนายทอสนายกันหรือว่าลุงของทั้งคู่
พนักงานสอบสวนก็จะสอบปากคำในวันนี้
เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีบ่ายสองกว่าเนี่ยนะครับ

กรณีนายทอสน้องชายของเอมมี่แม็กซิม
แจ้งความดำเนินคดีว่าถูกกาดทำร้ายร่างกาย
ฝ่ายกาดเองก็มีการแจ้งความกลับ
เมื่อกี้อย่างที่เห็นไป มีการเอาคลิปมาโต้ ว่าถูกกลุ่มนายทอสนายกันแล้วก็ลุงของทั้งคู่เนี่ยทำร้ายร่างกายก่อนใช้ ปืนตบหน้า จนล้มแล้วก็มีการรุมสกรรมกันในที่สุดนะฮะ ค่ะ อา ค่ะ

เพราะว่ามีทะเบียนแต่ไม่มีใบอนุญาตพกพานะฮะ
ก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีเกี่ยวกับข้อหาพกอาวุธปืนนี้นะฮะ
ส่วนเรื่องของคดียืนยันจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย

มีทั้งพยานบุคคลพยานแวดล้อมแล้วก็กล้องวงจรปิด
มากพอสมควรที่จะประติดประต่อเรื่องราวได้ทั้งหมดแล้วนะครับ
เหลือเพียงการสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็คำวินิจฉัยของแพทย์
ว่ากลุ่มคนเจ็บบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหน
ก่อนจะมีการแจ้งข้อกล่าวหา
ซึ่งแน่นอนน่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาทั้งสองฝ่ายนะครับ